มีเรื่องน่ายินดีอีกแล้วคุณผู้ชม
อาหารเช้าประเภทนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยกินตอนเช้าๆเนี่ย

แต่เรื่องแรกเป็นเรื่องน้ำมันดีเซลก่อนคุณผู้ชม
ทางสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่า
ปัจจุบันราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อลิตร
แต่มาตรการลดภาษีสรรพสามิตดีเซล ห้า บาท
มันจะสิ้นสุด ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
ทางสหพันธ์ก็อยากให้ตรึงราคานี้ไปอีกสักสองเดือน
รอจนรัฐบาลใหม่ตั้งได้และเข้ามาบริหารประเทศก็จะเป็นเรื่องดี
และทางสหพันธ์พยายามจะไม่ปรับขึ้นค่าขนส่ง

แต่ยังมีค่ายางรถยนต์และค่าน้ำมันเครื่องที่สูงขึ้น
หากราคาน้ำมันดีเซลปรับขึ้น
ทางสหพันธ์เนี่ยจะยึดสูตรเดิมคือน้ำมันขึ้นหนึ่งบาท
ก็จะปรับค่าขนส่งขึ้นอีกร้อยละสาม
แต่จะปรับสูงสุดไม่เกินร้อยละสิบนะครับ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ราคาสินค้าต่างๆก็อาจต้องปรับขึ้นตามไปด้วย
อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ

กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพายุโซนร้อนกำลังแรงตาลิม
ซึ่งมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางตะวันตกเล็กน้อย
จะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและไปขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบนครับ
ช่วงวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนทำให้ไทยเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งทั่วทั้งประเทศครับ
กรุงเทพก็โดนปริมณฑลก็โดนครับต้องระวังน้ำท่วมฉับพลัน
และน้ำป่าไหลหลากในทุกพื้นที่ไว้ด้วยนะครับสำหรับพายุตาลิมนั่นเองครับ
และเรื่องน่ายินดีมาแล้วครับ เว็บไซต์ Taste Atlas เจ้าประจำจัดอันดับเมนูสตรีทฟู้ดประเภทขนมหวาน
อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นของโปรตุเกสนะเป็นพาสเทลเดนาเดนาต้าหรือว่าทาร์ตไข่นั่นเอง
ได้ไป สี่จุดแปด คะแนน และการจัดอันดับครั้งนี้มีขนมของไทยด้วยคุณผู้ชมปาท่องโก๋ครับ
ติดอยู่อันดับ ห้า คะแนน สี่จุดหก และยังมีเมนูของหวานสตรีทฟู้ดของไทยติดมาอีก สาม เมนูก็คือ
ข้าวเหนียวมะม่วงติดอันดับ สิบเอ็ด กล้วยทอดติดอันดับ สี่สิบห้า และข้าวหลามติดอันดับ สี่สิบแปด ครับ